เคดอนศักดิ์นี่ก็ประวัติไม่ธรรมดานะคะ
คือเมื่อก่อนเคยถูกจับเข้าคุกไปแล้วครั้งหนึ่งในคดีข้อหาฆ่าคนตาย

ตระเวนรับจ้างทวงหนี้ยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดสิ่งที่เขาก่อเหตุก็คือ
ใช้อาวุธปืนสงครามไปกราดยิงบ้านของนายคิว
ที่อำเภอพนมจังหวัดสุราชธานีแล้วหนีไปกบดานนะคะ
ตำรวจรู้ที่กบดานไปปฏิบัติการแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะสุดท้ายจบไม่สวย

อันนั้นก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมคะ

แล้วดูสิคะสภาพล่าสุดเป็นแบบนี้ค่ะ
ตำรวจจากสุราชธานีนะไปบุกจับแบบนี้ค่ะ
ชื่อจริงก็คือนายชัยชายานนวลมุสิก
นะคะ ฉายามีสองฉายาคือเคดอนศักดิ์กับเคสามศพ
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดสุราชธานี
บุกเข้าจับกลุ่มตัวในห้องพักแห่งหนึ่ง
ใกล้กับสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วตำรวจนี่ค่ะ
ตามไปยึดของกลางได้เป็นอาวุธปืนสงครามนะคะ
จำนวนสองกระบอกที่เคดอนศักดิ์เนี่ย
นำไปซ่อนไว้ที่บนเขาใกล้กับน้ำตกหินลาด
อำเภอคีรีรัฐนิคมแล้วไปเจอกระสอบปุ๋ยสีขาว
โอ้โห คุณดูสิอาวุธของเขานะ ตรวจสอบประวัติของเคดอนศักดิ์ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่ทางการเนี่ยต้องการตัวเป็นอย่างมากนะคะ
ประวัติของเคดอนศักดิ์คือเคยติดคุกในข้อหาฆ่าคนตายในพื้นที่สภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ติดคุกอยู่สิบสองปีค่ะออกมาค่ะออกมาจากคุกก็ตระเวนก่อเหตุในพื้นที่
แล้วก็มีหมายจับติดตัวในคดีข้อหาพยายามฆ่าอีกสองหมายด้วย จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าเคดอนศักดิ์เนี่ย
มีพฤติกรรมคือรับจ้างทวงหนี้
ยาเสพติดโดยใช้อาวุธปืนสงครามในการข่มขู่ลูกหนี้
จากนั้นก็ยังถูกขึ้นบัญชีมือปืนรับจ้างด้วยนะคะ
คือเขาใช้ฉายาว่าเคดอนศักดิ์เขารับจ้างฆ่าคนด้วยนะ

คดีล่าสุดที่เคดอนศักดิ์ไปก่อเหตุนะคะคือหกมกราคมหกสี่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
ไปบุกยิงบ้านของนายคิวนายคิวเนี่ยชื่อจริงก็คือนายธีรวัตรทีปะปานที่บ้านพักในตำบลคลองศกอำเภออำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
จนกระทั่งนายคิวเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วเคดอนศักดิ์เนี่ยก็หลบหนีมากบดานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
กระทั่งถูกตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดแบบนี้นะคะ
จบค่ะ game over นะคะสำหรับเคดอนศักดิ์